แข่งขันโอลิมปิกเกมเหมือนกันค่ะ

มีนักเตะอยู่หนึ่งคนที่ไปลงแข่งขันด้วย

นี่คือบำเพ็ญรัฐธิมนต์คุณลุงวัย แปดสิบหก ปี
วิถีชีวิตทั่วไปของเขาอาจดูเหมือนคนแก่ธรรมดาทั่วไป
แต่ตัวตนที่แท้จริงคืออดีตนักฟุตบอลทีมชาติ
โอลิมปิกเกม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ที่เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย

นับเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติที่อายุมากที่สุดที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
เขายังคงเดินเหินได้คล่องแคล่วใช้ชีวิตแบบสงบสุขที่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเกิด
เขาคือกองหน้าตัวฉกาจทีมชาติไทยเมื่อ
สิบ ปีก่อน ด้วยความเป็นนักมวยไทยเก่า
ทำให้ร่างกายแข็งแกร่งวิ่งเร็วและยิงประตูได้หนักหน่วง
ประสบการณ์ของการเข้าร่วมโอลิมปิกรอบสุดท้าย
ที่ออสเตรเลียเป็นสิ่งที่ล้ำค่า
แม้ทีมชาติไทยแพ้กับสหราชอาณาจักร ศูนย์ต่อเก้า

คือการที่เขาได้มีโอกาสไปศึกษาเยี่ยมชมการฝึกซ้อม

ผู้รักษาประตูในตำนานแห่งสหภาพโซเวียต

พร้อมกับนำความรู้มาช่วยสอนน้องในทีมชาติคนอื่นต่อไป

ยังนี่เลยผมยังจำหน้าไปดูตลอด

เขายืนตรงตะข่ายนี่เขาเอาดึงดึงเชือกกระตุกกระตุก

ซ้อมยังไงขอดูหน่อยโค้ชขออนุญาตของไทยแลนด์
จะไป สอนอยู่อยู่กรุงเทพ
ผมมาสอนติดทีมชาติไหว้ผมไหว้ผู้หญิง
นี่เขาเนี่ยลูกเบาๆทำเป็น

ลุงบำเพ็ญเลิกเล่นทีมชาติมานานกว่า ห้าสิบ ปี
แต่ช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่เมลเบิร์น
ยังคงอยู่ในใจของเขาเสมอ

มันเป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจมากที่สุด
และทุกอย่างที่เขาได้รับ
เกิดจากการมีระเบียบวินัยที่ดี
ภาคภูมิใจที่สุดเลยครับ เรา
คนมันต่างจังหวัดเนาะเรียกมันนอกอย่างนี้นะ

ริง เราต้อง โค้ชสอนเราต้องเชื่อฟังมาก

ว่านอนซ้อนได้แล้วว่ากันตรงๆเนาะ

บำเพ็ญยังคงใช้ชีวิตอยู่กับฟุตบอล
เขาเดินทางไปชมเกมการแข่งขันฟุตบอลที่บ้านเกิดอุบลราชธานี
ทุกสัปดาห์ที่มีการแข่งขัน
ยิ่งกว่านั้นยังคงติดตามฟุตบอลทีมชาติไทยชุดปัจจุบันอย่างใกล้ชิด

ที่จะได้เห็นทีมชาติไทยไปโอลิมปิกอีกครั้ง
ก่อนที่ตัวเขาจะหมดลมหายใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม
ก็ส่งกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยกันเยอะด้วยค่ะ